คุณผู้ชมคะสืบเนื่องจากเมื่อวานนะคะที่ทางด้านของกองปราบเนี่ย
ลงพื้นที่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเจ็ดจุด
ในการที่จะล้างไพ่หรือว่าสอบพยานกันใหม่ในคดีของลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านนะคะ
ซึ่งความคืบหน้าค่ะต้องบอกว่ามีรายงานว่าการสอบสวนเนี่ย
จะเสร็จเส้นไปเมื่อช่วงเกือบเช้ามืดวันนี้เองนะ
คือเรียกว่าสอบกันข้ามคืนเลยทีเดียวนะคะ
อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีอย่างต่อเนื่อง
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศที่นั่นกันเลยนะคะ

หลังเมื่อวานนี้ทางตำรวจกองปราบรามได้นำพยานปากสำคัญของครูปีชาไปดำเนินการสอบสวนนะคะ
ซึ่งวันนี้ทางตำรวจก็ยังระบุเหมือนเดิมค่ะว่าพยานนะคะไม่ได้มีการกลับคำให้การแต่อย่างใด
แล้วก็ยังคงยืนยันในการให้การเช่นเดิมตั้งแต่แรกนะคะขณะที่ครูปรีชานะคะหลังทราบข่าวนะคะ
ก็ยังคงตอบคำถามแล้วก็ให้ความร่วมมือกับสื่อมวลชนเช่นเดิมค่ะ ส่วนบรรยากาศการค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่า
ลอตเตอรี่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยนะคะก็เริ่มคึกคักนะคะเริ่มมีประชาชนเดินทางมาเลือกซื้อกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
บรรยากาศบริเวณแผงค้าขายลอตเตอรี่หน้าธนาคารกสิกรไทย
ใกล้กับท่ารถบขศกาญจนบุรี
เริ่มมีประชาชนเดินทางมาเลือกซื้อลอตเตอรี่กันอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งบริเวณนี้นะคะก็เป็นจุดที่
เจ๊บ้าบินนะคะเคยมาทำการค้าขายลอตเตอรี่เป็นประจำค่ะ
โดยเฉพาะวันนี้นะคะเป็นวันหวยออก
ปกติแล้วเจ๊บ้าบินจะมาทำการค้าขายค่ะ
แต่วันนี้จากการสำรวจนะคะทีมข่าวก็ไม่พบตัวเจ๊บ้าบิน
คาดว่าอาจจะเป็นเพราะเหน็ดเหนื่อยจากการถูกสอบสวนของตำรวจนะคะ
เมื่อคืนนะคะจนถึงเวลาตีสามตีสี่นะคะ

ทีมข่าวก็ได้เดินทางไปที่โรงเรียนที่ครูปรีชาทำการเรียนการสอนนะคะ
พบว่าครูปรีชายังเดินทางไปสอนหนังสือนักเรียนตามปกติค่ะ

หลังตำรวจกองปราบรามทำการสอบสวนพยานทั้งสองคนเสร็จสิ้น
ตั้งแต่เมื่อคืนว่าไม่รู้สึกกังวล
และยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าสิ่งที่ครูพูดไปตั้งแต่แรกนั้นเป็นเรื่องจริงค่ะ
พร้อมฝากบอกถึงเพจ เฟซบุ๊ก บางเพจให้หยุดสร้างกระแสข่าวที่ไม่เป็นความจริงต่อประชาชนค่ะ

เพราะว่าอันนี้เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องทำงานด้วยความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วครับ
ตอนนี้ครูก็มีพยานหลักฐานเท่าที่เรามีนะ
และของเราเนี่ยเชื่อมั่นและยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงและซื้อจริง
ดังนั้นพยานหลักฐานของครูเนี่ยก็ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปหมดแล้วนะครับ
นอกจากนี้เมื่อช่วงเช้าทีมข่าวยังได้เดินทางไปที่สถานีตำรวจทางหลวงหก
กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ซึ่งเป็นสถานที่ในการซักถามบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีสลาก
ถูกรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามสิบล้าน
อย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ

นางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบิน

เป็นคนขายลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล

พัทริดาพรมตาหรือเจ๊พัด
ก็ยืนยันคำเดิมเช่นกันค่ะ
และในวันนี้นะคะทีมข่าวก็ยังคง

ยังคงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะว่า

แล้วก็จะกลับไปรายงานให้คุณผู้ชม
ได้ติดตามชมกันตลอดทุกช่วงข่าวค่ะ

ขอบคุณคุณระวีการด้วยนะคุณผู้ชมก็